ความรักเอ้ยรักเอยของพี่ไก่วรายุทธ์

คือยิ่งกว่าชื่อย่อเราก็ไม่รู้จะเดายังไงให้ถูกทางนะคะ
ซึ่งแน่นอนแหละว่าเป็นรายการที่แนวเปิด
ดใจเรื่องความร้งความรักอะไรอย่างนี้นะคะ
พี่ไก่ก็ลั่นวาจาเอาไว้ค่ะ
บอกว่าจะขอรักพระเอกคนนี้ไปจนวันตาย
เพราะที่ผ่านมานะพี่ไก่บอกว่าเคยพยายามจะสร้างเนื้อสร้างตัวด้วยกันมาแล้วด้วย
แต่ว่ารักครั้งนั้นเนี่ยต้องจบลงด้วยการที่
คนสามล่ะ ก็ไม่ได้โทร

นี่เราก็คงรู้กันคือเรามองตากันหรือ

กำลังจะมีนะ
อันนี้ถูกถามตรง

เขาจะชนะเขาหรือเปล่าไม่รู้

ให้ชนะใจเขานิดนึงเท่านั้นแหละ

ถ้าดิฉันไม่เกรงใจบอกกนะ

เขินจะแบบอยากจะฉีกสคริปต์
อบรุ่นใหญ่เขาตอบคำถามเนี่ยตอบตรงนะคะ
แต่ถ้าตรงกว่านี้ก็บอกชื่อมาเลยก็ได้

อันนี้ก็อยาก เดี๋ยวไปรื้อดูนะคะว่ามีกี่เรื่อง

ค่ะคุณแม่มันมีลุ้นจริงเลยนะ
ฉันว่าจะสะดุ้งเอานะเพราะว่าเขาแต่งงานไปแล้ว เออนะคะพี่

ทรงจำที่ดีแล้วกันนะคะ